จากการสืบทอดของคนรุ่นใหม่
มาดูคนรุ่นเก่าที่ยังทำต่อไปสืบทอดต่อไปด้วยตัวเองอยู่
เป็นการย้อมผ้าแบบโบราณที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ค่ะ คุณลุงวัย หกสิบสี่ ปีนะคะ ยังยึดอาชีพนี้มาตั้งแต่โบราณ
จนปัจจุบันแล้วก็ตอนนี้สามารถเลี้ยงครอบครัว

นะคะ นายชวนรุ่งศรีทองอายุ หกสิบสี่ ปีกำลังย้อมผ้าอยู่ที่หน้าเตาถ่านเลยค่ะ ครับ
ภายในบ้านไม้ชั้นเดียวริมถนนทรายทองหนึ่งเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก
สำหรับอาชีพรับจ้างย้อมผ้าหลากสีแบบโบราณ
เขาบอกว่าตอนนี้มีให้เห็นไม่มากนักแล้วนะคะ
โดยเฉพาะในเมืองเศรษฐกิจ
นายชวนเล่าว่ายึดอาชีพรับจ้างย้อมผ้าหลากสีแบบโบราณมานานกว่าสิบปีแล้ว
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ส่งลูกเรียนหนังสือจนจบค่ะ
ส่วนแรงจูงใจในการยึดอาชีพนี้มาจากการรักเสื้อผ้าชุดโปรดที่สวมใส่อยู่ทุกวัน
หลายบางคนนะ มีแบบ ชุดโปรดฉันชอบชุดเนี้ยใส่มา สี่ห้า ปี หก ปีก็ยังใส่อยู่อ่า อือ ฮึ ก็ยังชอบอยู่
แต่ ว่าสภาพก็เก่าไปตามอายุการใช้งาน จะทิ้งก็เสียดายนะ เพราะชอบมากๆเลย ครับ
แต่เมื่อไปซื้อตัวใหม่มาใส่ไม่ถูกใจค่ะ เลยไปหาซื้อสีย้อมผ้าที่ตลาดมาย้อมพบว่าสามารถสวมใส่ได้เหมือนเดิม
จึงเป็นที่มาของการยึดอาชีพนี้ในที่สุด ส่วนราคาย่อมเยา หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ครับ
ขึ้นอยู่กับชนิดของผ้าความยากง่าย ย้อมด้วยการต้ม หนึ่งครั้งสีเคมีใช้เวลาการย้อมหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะนำไปซักด้วยน้ำสะอาดแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ
ชวนบอกว่าภูมิใจอย่างน้อยอาชีพนี้ได้ช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
เพราะว่าเมื่อลูกค้านำเสื้อผ้าชุดเก่ามาย้อมสีให้มีเหมือนใหม่
ก็นำกลับไปสวมใส่ได้อีกครั้ง
ถือการเป็นถือเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ให้สิ้นเปลืองค่ะ